ในการประชุมคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภาเนี่ย
เขาเชิญมาสี่หน่วยงานด้วยกันครับมาร่วมให้ข้อมูล
ก็จะมีทั้งกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
กองบังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี
ก็จะมาให้ข้อมูลกับทางคณะกรรมาธิการครับ
นอกจากนี้เขาเชิญตัวแทนครอบครัวของคุณตังโมซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย
มารับฟังการซักถามด้วย
คุณแม่พนิดาไม่ได้ไปนะครับแต่ว่ามอบหมายให้กับคุณเต๊ะสัตวรรษเศรษฐกร
มาสังเกตการณ์ครับ และหลังจากคณะกรรมาธิการรับฟังคำชี้แจงทั้งหมดแล้ว
สรุปมาประเด็นให้เสนอแนะเนี่ยสี่ข้อด้วยกัน
เลยที่อยากจะเสนอแนะคือให้พิสูจน์คราบเลือดจากเสื้อผ้าและบาดแผลของคุณแตงโม
เพื่อจะได้ดูไงครับว่ามีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นหรือไม่
ที่จะเสนอแนะก็คือการค้นหาผ้าคลุมสีขาวที่หายไป
ซึ่งตอนนี้เห็นพี่เต้มงคลกิจยังหาอยู่นะฮะ
ข้อที่สามคือให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานอย่างรัฐกลุ่มตรงไปตรงมา
และข้อสุดท้ายสิ่งนี้นี่แหละที่สังคมอยากเห็น
ให้ตำรวจนำตัวคนบนเรือทั้งห้าคนเข้าเครื่องจับเท็จครับ

เขาสังเกตดูมันมีการขัดแย้งกันเอง
หมายความว่าจะต้องมีคนที่ยังไม่ได้พูดความจริง
นี่ไงถึงแม้ว่าอาจารย์ปรเมฆมองว่า
เครื่องจับเท็จอาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากเท่าที่ควร

แต่ถามว่าอย่างน้อยเนี่ยทำก็ดีกว่าไม่ทำนะคะ
แล้วพอทำปุ๊บจะได้รู้ไงว่าหนึ่งในห้าคน
ไปสอบปากคำต่อว่ามันมีอะไรผิด
จากตอนที่ให้การทีแรกหรือเปล่านะ
แต่ต้องดูว่าไอ้คำแนะนำของทางกรรมธิการเนี่ยนะฮะ

เป็นคำแนะนำตำรวจเขาจะใช้หรือไม่ใช้
คงต้องอยู่ที่เขาด้วยเหมือนกัน